ใส่ชุดเจ้าสาว ก็

ค่ะวันนี้เบลก็มาร่วมงานที่โมดาเบลล่านะคะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ แล้วก็

เหรอคะก็คงจะอะไรประมาณนี้แหละค่ะ

อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผู้หญิงทุกคนก็อยากให้วันนั้นเป็นวันสำคัญเนาะ
มี plan ไว้บ้างหรือยัง เอ่ย มี plan หรือ
ยังยังค่ะ ขอทำงานก่อนแล้วกัน

ไม่โอเคนะคะ อืม แม่ห่วงใช่ไหมคะ?
แม่ห่วงค่ะ แต่เราก็คุยกันทุกเรื่องค่ะ รู้ใจกันค่ะ อา คุณแม่ ถามถึง คุณแม่แล้วกันครับ ที่โพสต์เศร้าหลายคนก็ตีไปเลยว่าเรื่องความรักของแม่มีปัญหาหรือเปล่า ค่ะ อ๋อ
เอาจริง ๆ แล้วคือหนูว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่หนู

แต่ว่าหนูกลับไปบ้านหนูก็ยังเห็นเขาก็ซ้อมลีด

ไม่น่าจะมีอะไรนะคะเพราะกับ

คือคือคิดว่าไม่น่าไม่น่าจะมีอะไรหรือมีปัญหากัน
จริงๆตัวคุณแม่เองได้มาปรึกษาเราไหมครับเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยครับ ปกติถ้า
ถ้าคุณแม่แบบว่ามีอะไรไม่สบายใจ

นี้คือหนูคิดว่าไม่ไม่มีอะไรค่ะ
เพราะถ้ามีคุณแม่ต้องแบบเบลอยู่ไหนกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ตอนที่เห็นคุณแม่โพสต์ ค่ะ

คือจริงมันเป็นมุกของเขาที่แบบว่า
แม่ว่านะเวลาเครียดเนี่ยผอมเลยเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็แบบไม่ดีนะแม่อะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้แบบต้องต้องแบบว่าออกกำลังกายนะอะไรอย่างเงี้ย
มีวิธีปลดปล่อยหลาย ๆ อย่าง อย่าแบบอดข้าวอะไรอย่างเงี้ยไม่ดี

นั่นคือสาเหตุที่มาของการที่เขาโพสต์ค่ะ

ช่วงนี้คุณแม่ก็ไม่ได้แบบเสียใจหรือไม่ได้เศร้าอะไร อืม
จะเป็นเรื่องงานหรือเครียดเรื่องชีวิตมากกว่า

หลายคนเป็นห่วงคุณแม่
ก็เบลก็เป็นห่วงค่ะพี่ๆที่บ้านก็เป็นห่วง
แต่ว่ายังไงลูกๆสามคนเราก็พร้อมให้กำลังใจคุณแม่อยู่แล้วค่ะ
หน้าที่ที่โพสต์น่าจะเป็นเรื่องอื่น เท่าที่เราเห็นคุณแม่กับพี่ต๊อดได้อยู่ด้วยกันมีมีกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างนี้บ่อย กิจกรรมร่วมกันน่าจะเป็นหนู
นี่แหละค่ะที่ชวนเขาไปด้วยก็คือไปตีแบดบาง

กิจกรรมที่เราไปด้วยกันบ่อยๆ แต่ว่าเราก็ confirm ว่าความสัมพันธ์ของคุณแม่กับพี่ปอไม่มีอะไร เท่า

บางทีก็ไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปด้วยกันชอบดูหนังด้วยกันค่ะ